แอวสาวเดือนห้าหรือลำเดือนห้าการละเล่นพื้นถิ่นของชาวตะคุ
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงรื่นเริง
และเป็นการละเล่นเพื่อเปิดโอกาสให้ชายหญิงได้มีช่วงเวลาพบปะพูดคุยและสนุกสนานร่วมกัน
ซึ่งสมัยก่อนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาหลายหลายอำเภอจะมีการละเล่นแอวสาวเดือนห้า
เช่น แถบอำเภอสูงเนิน อำเภอศรีคิ้ว จะเล่นกันในหมู่บ้านที่มีการพูดภาษาไทยอีสาน
และบางพื้นที่มีบรรพบุรุษที่อพยพย้ายถิ่นมาจากลาว